อ๋อรวมค่าจอดรถไปด้วยเลยใช่ป่ะ รวมรวมค่าที่จอดแล้วด้วยใช่ป่ะเป็นเท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยใช่ป่ะโอเคทอนหก ร้อย ครับ ผมดูตรงนั้นให้ ห้า ร้อยนี่ครับ
เพราะว่าค่าจอดก็ร้อยหนึ่งไงค่าจอดรถก็ร้อยหนึ่ง ดูแล ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว ตังค์ได้เสียให้เขาดูแลรถพี่อีกร้อย อ๋อ
เป็นอ๋อรวมค่าจอดรถไปด้วยเลยใช่ปะ รวม
ค่าจอดรถไปด้วยเลยใช่ป่ะรวมรวมค่าที่จอดแล้วด้วยครับเป็นเท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยใช่ป่ะโอเคค่าหกร้อย

มันมันโอเคนะเข้าใจได้ จ่ายไหว
แต่ว่าแบบเนี่ยห้าร้อยเนี่ยมันมันแพงเกินไปแล้วพอมารู้ความจริงว่าแบบ
ที่จอดรถแถวนั้นเขาก็คิดห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยหกสิบอะไรเงี้ย
ว่าเขาจะไปกรีดรถเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิด้ แบบเขามาทำลายรถเราหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเป็นจากเราเราหมดแล้วอะ โอ